พาไปดูนะคะโมเมนต์ที่เขาฉลองครบรอบแต่งงานกันเก้าปีแล้ว

คุณเอกก็โพสต์ไว้นะคะว่าเป็นภาพสมัยแบบพรีเวดดิ้งเลยนะคะ
รวมไปถึงภาพในงานแต่งของทั้งคู่บอกว่า
ครบเก้าปีเต็มไม่เคยลืมงานในวันนั้นเลยค่ะ
มีแต่เสียงหัวเราะแล้วก็รอยยิ้ม
สิบหก ปีกับการเดินทาง โอ้โห ตั้งแต่รู้จักกันอะนะ โอ้นานจริง
เกือบครึ่งชีวิตที่ได้อยู่กับผู้ชายคนนี้
มีงอนกันบ้างเถียงกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้าง
แต่สุดท้ายแล้วพี่ป๋อคือผู้ชายที่รักและหวังดีกับเอเสมอ
และเป็นผู้ชายที่อารมณ์ขึ้นขึ้นเหนือลงใต้สวิงขึ้นลง
อันนี้ชมไหมเนี่ยนะคะขึ้นลงเร็วมากนะคะ
สุดท้ายขอบคุณที่พร้อมจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อเอ๋
จนกลายเป็นคนที่ขี้หึงที่สุดในโลก
แต่น่ารักแล้วก็ตลกดีคุณผู้ชม
คือต้องบอกว่า สิบเก้า ปีผ่านไปนะคะ ตัดภาพเนี่ยที่ปัจจุบัน
โอ้ คุณผู้ชมมันน่ารักจริงนะคะบ้านนี้ไปดูคลิปเลยค่ะ
จำได้นะงานแต่งพี่เอ๋พี่ป๋อเนี่ยเขาแจกลอตเตอรี่ให้กับแขกที่มางาน